เป็นการไม่เห็นด้วยเฉพาะไม่เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐด้วยคะ ผมว่าผมไม่
แสดงความคิดเห็น แจ็คครับ
แจ็คครับ แจ็คครับ
สวัสดีครับ

เป็นสิทธิของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และพี่น้อง
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากทั่วประเทศ บอกให้ผม
มาส่ง สาร แสดง เจตจำนง ของสมาชิกพรรคจำนวนมาก
ที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผม ขออนุญาตให้สัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ขอบ
ครับ ไม่แล้วคุณแก๊ปมาทำคุณวัชระมาทำในฐานะเป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคไม่ใช่ในฐานะส่วนตัวคุณวัชระใช่ไหมคะที่มา ผม
สมาชิกพรรคคนหนึ่ง และผมก็เห็นพ้องด้วยกับสมาชิกพรรคจำนวนมาก

ประชาธิปัตย์

อดีตหัวหน้าพรรคได้แสดงได้แสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนไปแล้ว
ผมในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่ง เห็นด้วยกับจุดยืนของท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
พรรคเราเป็นประชาธิปไตยครับ
ที่ไม่เห็นด้วยตรงนี้จะตัดสินใจอย่างไร ก็แล้วแต่แต่ละท่านครับผม

มีจำนวนเยอะไหมคะเท่าที่คุยกับคุณวัชระลักษณะ ด้วยกับ เยอะครับ

หลังสักกี่คนได้คะ จำนวนนับไม่
ถ้วนครับ
สสใน ห้าสิบสอง คนนี่มีด้วยไหมคะ

ครับ หมายถึงคนที่เป็นสสค่ะที่คุณวัชระหารืออะ
ท่านครับ แต่ถ้าไปร่วมรัฐบาลนั้นไม่เลือกพลเอกประ

ครับก็คือเราต้องแสดงออกถึงจุดยืนของสมาชิกครับที่ไม่เห็นด้วยด้วยครับ
มีสมาชิกพรรคที่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิของท่านนะครับ
แต่เราไม่เห็นด้วยครับเราก็แสดงจุดยืนว่าเราไม่เห็นด้วย
ครับท่านก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับ